คดีที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงแปดนาฬิกาวันนี้นะครับ
ในพื้นที่จังหวัดกระบี่นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิต
ที่สวนปามแถวข้างบ้าน
แต่คาดว่าคนร้ายน่าจะยิงผิดตัว
ค่ะน่าจะตั้งใจจะไปยิงลูกชาย
เพราะเหมือนกับว่าลูกชายเคยมีปัญหาก่อนหน้านี้แต่ว่าแม่เนี่ยอาจจะไปเห็นก่อน
ถูกต้องนะก็เมื่อแปดโมงเช้าวันนี้นะครับ
มีคนร้ายสองคนไปดักซุ่มอยู่ในสวนปามในพื้นที่จังหวัดกระบี่นะครับ
แล้วก็ใช้ปืนยิงใส่นางละม่อมศรีสุวรรณอายุห้าสิบสามปี
ก็เสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นสวนปามที่อยู่ใกล้ใกล้กับบ้านพัก
จุดเกิดเหตุมีกองเลือดแล้วก็ปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่สามปลอก
ห่างออกไปจากจุดแรกประมาณร้อยเมตร มีปลอกกระสุนปืนขนาดเดียวกันอีกสองปลอกนะครับ
ส่วนนางละม่อมที่ถูกยิงเข้าที่บริเวณกรามขวาทะลุกกหูซ้ายหนึ่งนัด
กลางอกทะลุหลังหนึ่งนัดอาการสาหัส
แล้วก็ไปเสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาล
ขณะเดียวกันสามีของนางละม่อมนะครับ
คือนายประชาศรีสุวรรณอายุห้าสิบสองปี
ก็ถูกคนร้ายสองคนที่มาเนี่ยยิงเหมือนกัน
คนร้ายสองคนนี้สวมหมวกไหมพรมนะครับ
สวมเสื้อแขนยาวสีดำมาดักซุ่มอยู่ในสวนปาล์มแล้วก็ไล่ยิงนะฮะแต่ว่าเขาวิ่งหนีรอดเอาชีวิตมาได้นะครับรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิดเลยนะครับ
ตอนนั้นกำลังชงกาแฟนะฮะ
จะออกไปนั่งกินที่สาราหน้าบ้าน
ส่วนนางละม่อมภรรยากำลังเดินไปที่สวนปาม
เพื่อจะไปเก็บผลหมากจากต้นหมากข้างบ้าน
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัดนะครับก็จะเดินออกมาดู
ปรากฏว่าภรรยาเนี่ยตะโกนเสียงดังบอกว่าให้วิ่งหนีไปอย่าเข้ามานะครับ
ก็เลยวิ่งหนีไปทางสวนยางพาราอีกฝั่งหนึ่งของบ้าน
มุ่งหน้าไปยังบ้านของเพื่อนบ้านนะฮะ
ซึ่งตามรายงานล่าสุดนี่ก็คือเป็นบ้านของน้องชายนะครับ
อยู่ไปสักประมาณห้าร้อยเมตรไม่ไกลกันนะครับวิ่งไปทางนั้นนะครับ
มีเสียงปืนดังไล่หลังมาดังไล่หลังมาด้วยห้าถึงหกนัด
แสดงว่าคนร้ายเนี่ยวิ่งตามมายิงนะครับก็เลยไปหลบอยู่บ้านเพื่อนบ้านอยู่สักสิบห้านาที
แล้วก็ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ของคนร้ายที่ขับหนีออกไป
นายประชาบอกว่าสาเหตุการสังหารภรรยาเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้
เพราะปกติแล้วภรรยาก็เป็นคนธรรมธรรโมและไม่เคยมีปัญหากับใคร

น้องชายอยู่ห่างกันห้าร้อยเมตรนะครับไปขอความช่วยเหลือนะครับ
ซึ่งนายประเสริฐเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็กำลังอยู่ที่แปลงเพาะยางข้างบ้าน
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดแล้วเห็นพี่ชายวิ่งมาที่บ้าน
แล้วก็ตะโกนบอกให้ไปช่วยพี่สะพ้ายหน่อยถูกยิงอยู่
ก็พอไปถึงกันก็พบว่าพี่สะพ้ายเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
คนร้ายเนี่ยเห็นสองคนนะครับขี่จักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินผ่านหน้าบ้านเข้าไป
หมวกไหมพรมแต่ไม่ปิดหน้านะฮะ ตำรวจเชื่อว่าคนร้ายต้องวางแผนมาเป็นอย่างดี
เพราะว่ารู้เส้นทางหลบหนีโดยมาดักซุ่มรออยู่ก่อนแล้วด้วย
พอผู้ตายเดินมาเก็บหมากข้างบ้านก็ลงมือยิงเลยนะครับ
แล้วเห็นสามีผู้ตายออกมาหวังจะยิงอีกคนหนึ่งนะครับแต่ว่าเขาหลบหนีไปได้
พลตำรวจรีศักดิ์ชัยลิ้มเจริญผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกะบี่
ซึ่งเดินทางไปตรวจสอบคดีนี้นะครับไปที่จุดเกิดเหตุ
หลังจากสอบสวนผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ผู้ที่เป็นพยานแวดล้อมแล้ว
ก็ได้ให้ญาติเนี่ยที่มาสอบปากคำอย่างละเอียดเนี่ยเน้นไปที่ลูกชายเลยนะครับ
ลูกชายชื่อนายประทีปศรีสุวรรณหรือว่านายบอยอายุสามสิบสามปี
เมื่อวานนี้เนี่ยตอนเกิดเหตุเมื่อเช้านี้นะครับก็อยู่ในบ้านนะครับอ่า
ซึ่งทางตำรวจบอกว่าจากข้อมูลของชุดสืบสวนในเบื้องต้นทราบว่า
หมายที่แท้จริงของมือปืนนั้นไม่น่าจะใช่นางละม่อม
แต่ว่าน่าจะเป็นตัวลูกชายที่มีปัญหาขัดแย้งกับคนบางกลุ่ม
ในเรื่องธุรกิจบางอย่างเวลาเกิดเหตุลูกชายกับภรรยานอนอยู่ในบ้าน
บังเอิญขณะที่คนร้ายซุ่มอยู่ที่สวนปามเพื่อดักรอลูกชายของนางละม่อมนางละม่อม
เดินมาเห็นคนร้ายพอดีคนร้ายก็คงจะจะยิงปิดปาก
แล้วสามีออกมาอีกก็ไล่ยิงอีกแต่ว่าไม่ทัน
ก็เลยต้องหนีไปก่อนตอนนี้ตำรวจบอกว่าก็พอจะรู้เบาะแสแล้วนะครับ นะคะ